คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจำเรื่องราววัดร้างที่ชุมพรได้ไหมคะ
ที่มีคนแชร์ภาพว่าไปเดินป่าแล้วเจอวัดร้าง
แล้วก็บอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปบูรณะวัดร้างแห่งนี้
แล้วเธอก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดตอนนี้ไม่ร้างแล้วนะคะ
เพราะคนเยอะมากพี่อุ๋ย

นี่ค่ะ นี่ดูรถโอ้โหจอดกันเพียบเลย

รับรู้ข่าวที่เออแชร์กันในโลกออนไลน์ที่เรานำเสนอ
คนไปกันเยอะมากเป็นแบบพันคนค่ะ
วัดนี้ก็คือวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอวิสัยเหนือจังหวัดชุมพร
ชาวบ้านโอ้โหในพื้นที่เอง
หรือว่าต่างถิ่นมากันเยอะมากคึกคักมาก

คนก็ไปสักการะบูชารูปปั้นองค์เหมือนหลวงพ่อแม้น

เพื่อมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
บรรยากาศของวัดคือที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็จะเป็นซุดสมหน่อย
เงียบเหงาเป็นวัดร้าง
มีต้นไม้เถาวันขึ้นรกอะนะคะ
พื้นที่ประมาณเจ็ดสิบไร่
สิ่งปลูกสร้างอยู่บนพื้นที่สิบไร่
ด้านในเจดีมีพระพุทธรูปหลายองค์เลยค่ะ
ที่ประตูเจดีมีป้ายบอกว่าสร้างปีพศสอง
ภายในเจดีมีช่องเก็บพระแก้วมรกฏสีเขียวหยกขนาดหน้าตักหกนิ้วหกองค์
พระพุทธรูปสีดำหนึ่งองค์และวัตถุมงคลอีกหลายรายการเลย
แต่ตอนนี้ก็คนก็ไปเที่ยวกันเยอะแล้วอะนะคะ
คนก็ไปกราบไหว้ขอพรกัน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหลานของหลวงพ่อแม้นผู้สร้างวัดนี้ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อแม้นอดีตเป็นหมอยาก่อนจะมาบวชเป็นพระ
ตอนที่หลวงพ่อแม้นมาสร้างวัดก็มาช่วยกันถางป่าขุดดินแบกไม้แบกปูนเคลียร์พื้นที่
หลวงพ่อแมนได้สร้างเจดีมะแปดเอาไว้
หลังจากนั้นท่านก็มรณภาพพอมีพระรูปอื่นมาอยู่ ก็อยู่กันได้แค่ไม่กี่วัน
ในอดีตยังเคยมีพระผูกคอที่กุฏิหนึ่งรูปมรณภาพนะคะ
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องราวหลอนอะไรนะคะคุณผู้ชม
แต่มีเรื่องเล่าขานกันว่าตรงเนี้ยเจ้าที่แรง ถ้าใครทำอะไรไม่ดี
เจ้าที่จะแปลงกายเป็นสัตว์ป่าเป็นเสือม้าเก้งปรากฏให้เห็นไล่คนที่ทำอะไรไม่ดีออกไป
คนที่มาช่วยกันสร้างวัดในอดีตนะคะเขาบอกว่าก็ช่วยกัน
แต่ตอนนี้คนที่เคยช่วยกันสร้างแต่ก่อนก็แทบจะเสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะคะ
สถานที่ตรงนี้พอได้รับความสนใจคนมากันเยอะก็ดีใจ
ก็อยากให้มีการบูรณะวัดนี้ต่อค่ะ
เราได้คุยกับหนึ่งในนักท่องเที่ยว
ไปเที่ยวที่วัดนี้นะคะบอกว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่ามีวัดอยู่ตรงนี้
เมื่อคืนสามีชวนไปวัดร้างที่เป็นข่าว
เธอก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วนึกในใจภาวนานะคะว่าถ้ามีอะไรดีหรือไม่ดีให้มาสื่อสารนะ
เพราะเธอเป็นคนปฏิบัติธรรมเป็นคนมีสัมผัสพิเศษ
มีสิ่งที่มาสื่อสารจริงๆตอนที่นั่งสมาธิอยู่อะค่ะ
ปรากฏเป็นภาพป่าอยู่ในที่สูงเหนือน้ำ
มีเสือสมิงหนึ่งตนที่คอยปกปักรักษา
เห็นพระจำวัดอยู่หนึ่งรูปแต่มรณภาพไปแล้ว
พระรูปนั้นบอกว่ายังปกปักรักษาที่นี่อยู่และขออุทิศชีวิต
รับใช้ปกป้องพระพุทธศาสนา
มีดอกบัวผุดหนึ่งดอกที่จะบานปีละครั้ง
พอเช้ามาสามีพาไปทำบุญที่วัดร้างก็ตรงกับในฝัน

พระที่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้คือพระที่ปฏิบัติดีพระสายกรรมฐานค่ะเพราะว่าที่
คือเสือสมิงถ้าว่าใครมามาเหมือนปฏิบัติเป็นเป็น
ขอใช้คำพูดว่าถ้าว่ามาหาเงินกับชาวบ้าน

ถ้าว่ามาปฏิบัติสิ่งที่ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์

ในการนั่งสมาธิ สื่อถึง ค่ะ
ค่ะสื่อถึงแล้วก็รับรู้ค่ะว่ามีพญานาค
มีพญานาคมีเสือสมิงแล้วก็เห็นเหมือนมีเป็น

แต่พี่ไม่เคยเห็นว่าดอกบัวผุดนั้นคืออะไร
แต่ที่สื่อก็คือเหมือนจะบานปีละครั้งค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เธอบอกเธอนั่งสมาธิแล้วสื่อเห็นสื่อได้นะคะ

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้หารือกับหน่วยงานอื่นๆในจังหวัด
ก็จะมีการสนับสนุนพัฒนาวัดร้างแห่งนี้ให้เป็นศูนย์ศึกษาธรรมะ
และแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าทิวทัศน์สวยงามร่มรื่นมากจริงนะคะ
ส่วนหญิงสาวที่โพสต์เอาไว้ว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะมาบูรณะค่ะ
ก็บอกว่าตัวเธอกับแฟนจะไปร่วมพัฒนาที่วัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ